หนึ่งเรื่องนะครับต้องตามกันหน่อยเสือโหยคุณสุพัสรา
เมื่อวานี้เราพูดถึงเรื่องของเสือโหยนะคะเสือโหยนี่เป็นอดีตผู้ต้องขัง
โทษออกมาได้ประมาณสองเดือนนะคะในคดีลักทรัพย์ฆ่าคนตาย
อกจากนี้ค่ะเขาก็ยังหลังจากที่เขาออกมาจากคุกแล้วเนี่ยนะ
มาก่อเหตุซ้ำพอมาก่อเหตุซ้ำทำให้ชาวบ้านในอำเภอคีรีรัฐนิคม
จังหวัดสุราธานีนอนไม่เป็นสุขกันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานเรานำเสนอว่าเสือโหยมาก่อคดีเพิ่มเติม
ก็คือการเข้าไปขโมยเงินในบ้านของชาวบ้านแต่มีรายงานเพิ่มเติมว่าเขาก่อคดีอีกแล้วนะคะ
เป็นคดีที่ไปพยายามข่มขืนญาติ

ญาติตัวเองเนี่ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ข่มขืนไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามนะคะ
ตำรวจบอกว่าคนคนนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ตำรวจออกตามหาสรุปจับกลุ่มตัวได้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
โหยโหยหาความชิว เออไม่ต้องเกลี้ยกล่อมอะไรเลยค่ะเนี่ยนอนอยู่แบบนี้แล้วก็

บายล่ะทีนี้ เอาไปผูกนอนต่ออยู่ในคุกเลยเนี่ยนะคะ
เอาจับกลุ่มตัวได้หกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
เสือโหยชื่อจริงนายอนุสรสมบุญ
จับกลุ่มตัวได้ที่ช่องไฮเขาแดงราม
ใกล้สารพ่อตาแดงรามคือขึ้นไปประมาณสองกิโลเมตร
จับกลุ่มตัวได้ขณะผูกเปรย์นอนอยู่ในป่าค่ะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ

คนที่รอเสือโหยอยู่

แม่มารอสงสารมากเลยนะคะ
และพอเห็นลูกเนี่ยค่ะเข้าไปสวมกอดทันที
ร้องไห้และบอกกับลูกชาย
ถ้าทำสารภาพเขาไปอย่าให้แม่เสียใจมากไปกว่านี้
พูดไปร้องไห้ ไป โอ้โห หัวอกคนเป็นแม่

ลูกนะ ลูกไม่ได้ทำลูกก็บอกเขาไป
ยายแม่เสียใจมากกว่านี้ลูก เนี่ยคุณ

คือขอสักครั้งทำเพื่อแม่ ทำได้ไหม ใช่เออ
สักครั้งเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อคดีมาตลอดเลย

เสือโหยเนี่ยมีคดีเกี่ยวกับลักเล็กขโมยน้อย
ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อายุสิบขวบ

ใช่ค่ะแม่ก็เสียใจมาตลอดเนี่ยนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเสือโหยไปสอบสวนเพิ่มเติม
แจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับสองคดีด้วยกัน
ก็คือพยายามข่มขืนกระทำชำราวบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาเฉพาะคดีที่บอกไปเนี่ยนะคะคือวันที่สิบมกราคม
ส่วนคดีที่เขาไปขโมยเงินสามพันบาทของเพื่อนบ้าน
ก็คือคดีรักทรัพย์ก่อเหตุวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ตำรวจบอกว่าครั้งนี้จะคัดค้านการประกันตัวเลย
ชั้นพนักงานสอบสวนเพราะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายแล้ว
ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าออกมาจากคุก

และตอนนี้ถือว่าเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนด้วยค่ะ